คุณผู้ชมคะในเบรกนี้พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมดีๆของไทยรัฐวิทยากันหน่อยนะคะ
เป็นการจัดอบรมเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรสำหรับผู้บริหารใหม่ สี่สิบสอง คนของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาค่ะ
มูลนิธิไทยรัฐและสมาคมผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ได้มีการจัดอบรมเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรสำหรับผู้บริหารใหม่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ หก ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานเปิดอบรมและบรรยายพิเศษ
ตามด้วยการบรรยายพิเศษของนายมานิตสุขสมจิต กรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
และบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เรื่องการสร้างความตระหนักในความเป็นไทยรัฐวิทยา
ที่มีเป้าหมายสร้างคนดีออกสู่สังคม
ตามปณิธานของนายกัมพลวัชรพล
ผู้ก่อตั้งโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

ด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนนะคะ

จะเข้ามาเป็นผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพราะนั้นก็อยากจะให้มาได้มารับรู้ แนวนโยบายวิสัยทัศน์
แล้วก็วิธีการทำงานของมูลนิธิ
ที่เราเข้าไปอุปการะเกื้อหนุนโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเหล่านี้
ว่าเราได้ทำอะไรมาแล้วบ้าง

เพื่อให้มีความกลมกลืน
แล้วก็เหมือนกับโรงเรียนไทยรัฐวิทยาอื่นๆที่แล้วมา
ด้านนายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ
ก็เปิดเผยนะคะว่าการจัดอบรมครั้งนี้
เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพด้านทักษะการทำงาน
ให้มีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรเพื่อนร่วมงาน
การสร้างสัมพันธภาพในการทำงานร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน
ตลอดจนการศึกษารูปแบบวิธีการประสานการทำงานร่วมกัน
ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน
ขณะที่นายอเนกจันเสนีผอโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งศูนย์
เชือกม่วยวิทยาจังหวัดหนองคาย ผู้เข้าอบรมโครงการเป็นครั้งแรก
ก็เปิดเผยนะคะว่าไทยรัฐวิทยามีเครือข่ายทั่วประเทศ
พร้อมจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำให้มีความมั่นใจมากขึ้น
ว่าเราจะก้าวเดินบนเส้นทางนี้ไปสู่เป้าหมายด้วยกันค่ะ